ไปดูความคืบหน้านะครับ
เสียชีวิตนะครับแล้วก็หนีหนีไปนะฮะ

ตำรวจจับได้แล้วผมจะเล่าให้ฟัง

ที่คนร้ายเนี่ยนะฮะ
ไปโผล่หลังเกิดเหตุก่อเหตุนะครับ
เปลี่ยนชุดขาวมาสวมหน้ากากอนามัยมา
เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อที่อำเภอเมืองระยองครับ
ต่อมาตำรวจสืบทราบว่าคนร้ายเนี่ย
ขึ้นรถแท็กซี่นะครับให้ไปส่งที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ส่วนภาพต่อไปคือภาพของคนร้ายที่ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซา
ไปจับนะฮะในข้อหาเมาสุราแล้วประพฤติตนวุ่นวาย
นี่ฮะนี่ฮะนะครับคนเดียวกันนะคนเดียวกัน
เพียงแต่เขาไปตัดผมสั้นเกลียนมา
ของชาว นั่นเองพอไปก่อเหตุนี้เนี่ย
เขาส่งไปรักษาตัวที่พุทธโสธรโรงพยาบาลพุทธโสธร
เพราะว่าเห็นไหมครับเขาได้รับบาดเจ็บ
ต่อมาครับตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาเนี่ยตรวจสอบภาพประกาศจับของสพหนองกลับที่ระยอง
เอ้า หน้าคล้ายกันอะหน้าคล้ายกันก็เลยประสานสพหนองกลับนะครับ
เพื่อยืนยันให้แน่ชัดจากนั้นก็รีบจะไปอายัดตัวนะครับ
ที่ผมบอกเหมือนในหนังไง ปรากฏว่าเจ้าหมอเนี่ยไหวตัวครับ
หนีออกจากโรงพยาบาลพุทธโสธรไปได้ก่อนแต่ล่าสุดครับสองทุ่มเมื่อวานนี้
สองทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสพหนองกลับเนี่ยตามจับคนร้ายลายนี้นะครับ
ได้แล้วนะครับเขาชื่อว่านายอุดรเกณฑ์มาอายุห้าสิบปี
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีครับจับได้ตอนเดินวนไปวนมาวนมาวนไป
ริมถนนอยู่ที่พนัฐนิคมชนบุรี เพราะว่าตำรวจสืบทราบบอกว่า
อุดรหนีออกจากโรงพยาบาลพุทธโสธรใช่ไหมฮะ
แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้ไปส่งที่สถานีขนส่ง
จังหวัดฉะเชิงเศร้าแล้วก็ขึ้นรถโดยสารประจำทาง
ต่อไปลงที่พนัฐนิคมชนบุรีช่วงสี่โมงเย็นเมื่อวาน
แล้วก็คุมตัวขึ้นรถตู้มาสอบปากคำเบื้องต้นเขาสารภาพนะ
เขาสารภาพเลยบอกว่าลงมือฆ่านางสาวหยดน้ำสิงใจทำเพียงคนเดียว
ว่าตอนแรกจะข่มขืนตอนแรกจะข่มขืน
แต่นางสาวหยดน้ำเนี่ยขัดขืนก็เลยลงมือฆ่า
แล้วก็ทิ้งมอเตอร์ไซค์เอาไว้ในเมืองระยองแล้วก็จ้างรถแท็กซี่
ไปส่งที่แปดริ้วฉะเชิงเซาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเร่งสอบปากคำครับ
เพราะอะไรเพราะว่าคดีแบบนี้ต้องการที่จะเอาตัวมาทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพในวันนี้เลยนี่นี่คือแท็กซี่ที่เขาจ้างพาหนีตอนนั้น
ครับ ปิดคดีเรียบร้อยเพราะจับคนร้ายได้เรียบร้อยแล้ว ฮะ